แต่สำหรับวันนี้นะครับเหล่าบรรดานักกีฬาต่าง
นะครับ ก็แสดงความหวานของตัวเองออกมา
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างอดิศรพรหมรัก
ก็ไปขึ้นบอลลูนแล้วก็จดทะเบียนสมรสกับแฟนสาวเรียบร้อยแล้ว
ก็เป็นการตีตราจองไว้ก่อนนะครับ
เพราะว่างานฉลองมงคลสมรสจะยังไม่ได้กำหนดวันนะครับ
ครับก็เป็นบรรยากาศที่จังหวัดเชียงรายนะครับ

อดีศรพรมรักก็ได้ทำการจดทะเบียนสมรส
กับน้องแจนชัชชาขุนนิรงครับแฟนสาว
ซึ่งทางด้านดาวเตะของเมืองทองยูเนเต็ดเนี่ย
ก็ถือเป็นหนึ่งในยี่สิบคู่รักนะครับ
ที่ได้รับเลือกขึ้นไปจดทะเบียนลอยฟ้าเลยนะครับ

แล้วก็บรรยากาศนี่ต้องยอมรับเลยว่าโอ้โหโรแมนติกจริงๆนะครับ

ถือว่าทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมากว่าสิบปีแล้วนะครับ
ขณะที่พิธีสมรสก็อย่างที่พี่สอนบอก

แล้วก็คงจะมีพิธีการต่อไปนั่นเองนะครับ

ดาวเตะของทีมได้ร่วมทำช่อดอกไม้สุดสวย
เนื่องในวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ

โพสต์ข้อความใต้โพสต์นี้นะครับ

แล้วก็แชร์โพสต์โดยตั้งค่าเป็นสาธารณะ

ร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ

ไม่มีใครซื้อให้ก็ไปเล่นเกมนี้แล้วกันนะครับ
ได้ช่อจากแข้งระดับโลกเลยนะครับ
ส่วนนักกีฬาไทยเนี่ยก็ทยอยโพสต์รูป
กับแฟนหนุ่มแฟนสาวแล้วก็ภรรยา
จนความหวานนี่ก็ต้องยอมรับว่าเต็มโซเชียลไปหมดเลย
หนึ่งในนั้นก็คือธีรทรบุญมาทันนะครับ
ธีรทรก็โพสต์รูปแต่งงาน
แม่เบสวันไหนก็รักแม่เบสนะครับ
รูปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรูปเก่าเอามาเล่าใหม่ในวันนี้
อาจจะไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันนะครับ เพราะว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่าน
ส่วนอีกคนนะครับนี่ถือว่าเป็น คู่รัก ที่เหมาะสมกันอย่างยิ่งนะครับ
มิก้าชูนวลศรีกับ โรเจอร์เทย่าโรเจอร์นะครับ
ซึ่งก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกันไปแล้วนะครับ

ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับคนนี้ก็เป็นสุภาชัยใจเด็ดนะครับ
โพสต์รูปคู่กับหวานใจก็คือน้องเปียนะครับครับ
น้องเปียบุษกรก็คุ้นๆเคยฝึกงานกับเรานี่แหละ นะครับ

คู่นี้จริงๆเขาหวานกันตลอดแหละ ครับ
ในช่วงที่แฟนบอลไทยหลายคนไปเชียร์ทีมชาติ
เห็นประชาสัมพันธ์ของสมาคมอย่างน้องเปียเนี่ย
ก็อาจจะกรี๊ดหน่อยนะครับในความน่ารัก

ปลูกต้นรักกันมาสักระยะแล้วนะครับ
ต่อกันที่วิสรุธอิมอุระนะครับ
ได้โพสต์รูปของตัวเองคู่กับแฟนสาว

ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอด

ซึ่งก็ดูแล้วน่าจะเป็นข่าวดีนะครับ ตอบตกลง ก็น่าจะเป็นการขอแต่งงานนะครับอืม ครับ ก็คือจองตัวไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันนะครับ ส่วนนักตบสาวไทย

แล้วก็มีแคปชั่นว่าอุ๊ยโดนจีบเขินจัง
จริงนี่มีน้องบีมพิมพิชยาก็โพสต์รูปคู่กับแฟนนุ่มของเขาด้วย
แฟนหนุ่มของเขาก็ไม่ไกลไม่ไกลอยู่แถวนี้แหละ
เรา inbox ไปถามแล้ว แต่ว่ายังไม่ตอบกลับมาเลย